ใครที่กำลังรอติดตามความงามของกระเป๋าแบรนด์เนมใบหรูของนางเอกสาวมินพีชยา
งานนี้บอกเลยว่ารอกันต่อไปค่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าสาวมินพีชยานะคะยังไม่สามารถที่จะเคลียร์คิวงานได้ค่ะ
ไม่สามารถที่จะไปรับกระเป๋าที่สิงคโปร์กลับมานอนก่อนได้ในตอนนี้
ส่วนสาเหตุที่ไม่เอากระเป๋ากลับมาตั้งแต่แรกเป็นเพราะอะไรไปติดตามกันค่ะ
หลังจากที่นางเอกสาวมินพีชยาออกมาชี้แจงแล้วว่า
ของกองโตที่เป็นแบรนด์เนมมูลค่าหลายล้านบาทที่เธอโพสต์ผ่านอินสตาแกรม
เป็นของขวัญวันเกิดที่เธอซื้อให้กับตัวเองจริง
แต่ยังไม่ได้นำกลับมาจากสิงคโปร์และพร้อมจะเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
โดยเธอยังรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมเพื่อจะบินกลับไปนำของทั้งหมดมานอนกอดที่เมืองไทย
จนถึงตอนนี้นางเอกคนดังก็เผยว่ายังไม่ได้นำของมูลค่าหลายล้านบาทเหล่านั้นกลับมา
เพราะยังเคลียร์คิวไม่ได้แต่ได้ฝากไว้กับผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ที่นั่น
ส่วนที่หลายคนสงสัยไม่หายว่าเหตุใดเธอจึงไม่รีบนำกลับมาตั้งแต่แรก
ตามภาษาผู้หญิงที่ซื้อของใหม่ให้กับตัวเอง
ซึ่งสาวมินก็ชี้แจงว่าไม่สะดวกในการขนกลับเพราะมีหลายชิ้น
พร้อมกับยืนยันว่าถ้านำเข้ามาจะต้องเสียภาษีอย่างถูกต้อง

ก่อนที่จะตั้งคำถามต่อสังคมว่าถ้าหากเธอทำเช่นนั้นแล้ว
คนอื่นที่ซื้อแอร์เมสต้องทำเหมือนเธอด้วยหรือเปล่า
ณจุดนี้ได้นำกลับมา
ยังค่ะก็อย่างที่มินเรียนไว้ครั้งที่แล้วค่ะก็ยังเหมือนเดิม
แต่ว่าแพลนก็คงเร็วนี้แหละค่ะเพราะว่ามันก็เป็นของมีค่าเนอะ
ฝากกับผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้คนหนึ่งค่ะ

อยู่ที่คิวงานค่ะเพราะจริงๆแล้วอะมินอยากกลับไปเอามาเองนะคะแต่ว่าถ้ามันไม่ทันจริงๆแล้วมันยืดยาวออกไปเราก็กลัวว่ามันจะนานเกินไปอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะถ้าสามารถไปได้นะคะก็ก็น่าจะไปเองแต่ถ้าไม่ได้ก็ก็คงให้พี่เขาหิ้วกลับ
มาให้เราก็ต้องทำทุกอย่างอย่างถูกต้องเพราะว่าของก็มีจำนวนมากจริงแหละแล้วก็ครั้งที่แล้วก็ไม่ไม่สามารถนำกลับมาได้จริงๆ
อยากสิคะ มีใครไม่อยากใช้บ้าง
กล้าสิคะถ้ามินเอากลับมามินต้องใช้แน่นอนค่ะเพราะว่ามูลค่ามันก็
ถ้าซื้อมาไม่ใช้จะซื้อไว้ทำอะไรคะ
ยังไม่เห็นเลยค่ะพูดจริงว่ามินไม่ได้ดู
แต่ถ้าเกิดว่ามินเสียจริงก็

แต่ถามว่าการนำเงินมาโชว์อย่างนั้น

ถ้าสังคมสามารถรับได้เนี่ย

แล้วมินเป็นต้นแบบในการเอาใบเสร็จออกมาโชว์เนี่ย
ต่อไปทุกคนจะต้องนำมาโชว์หรือเปล่าคะ
คือมินก็มีประเด็นต่อมาว่า
มันควรหรือเปล่าที่จะต้องถ่ายขนาดนั้น